เอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งนะครับ
ที่นี่เขามีการเล่นพื้นบ้านเป็นเพลงพื้นบ้านนะครับ
โอ้โหแล้วเขาบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากที่จังหวัดสุรินทร์
ผู้สูงอายุเขาก็ออกมากันเยอะ
เป็นการฟังเพลงพื้นบ้านของดีวิถีเมืองแก่
เมืองเขาเมืองแกเมืองตัวเอง เมืองใคร
หรือเมืองใคร ของดีวิถีเมืองแก่
นี่นี่ผมพามาที่นี่นะครับที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเมืองแก่
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ทางเทศบาลตำบลเมืองแก่เขาได้จัดมหากรรมของดีวิถีเมืองแก่
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พร้อมกับ นี่เลยหลักสูตร
หลักสูตรโรงเรียนผู้สูงอายุประจำตำบลเมืองแก่ด้วย

ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างดีนะ
แล้วก็มีนิทัศกาลต่างเกี่ยวกับการเรียนรู้

โอ้โหตลอดจนการนำเสนอของดีที่เป็นเอกลักษณ์ตำบลเมืองแก่ครับ
โอ้โหเยอะมากเลยเนี่ยคุณดูสิกระเป๋าน่ารักมาก

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไฮไลท์ของงาน
เขาบอกว่าคือการแสดงร้องรำทำเพลงในบทบาท
ของเพลงพื้นบ้านของเหล่าบรรดาผู้สูงอายุ
จากโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านหนองยางตำบลเมืองแก่
และโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลสนม
งานนี้แม่

ถูกต้องสวยสมวัย

อยากให้ดูบรรยากาศรวมว่าสนุกสนานขนาดไหนครับ

แล้วก็นี่สวยงาม

ท่าท่าอะไรเนี่ยอย่างนี้ท่าอะไรเนี่ย

ไอ้ เฮ้ย เออ แสดงให้เห็นถึงอะไรรู้ไหม ความแข็งแรง สุขภาพดีกันทุกคน น่ารักอะอะไรคะ ของผู้สูงอายุ
สุขภาพดีสุขภาพกายดีสุขภาพจิตก็ดีแข็งแรงอายุยืนคุณเห็นไหมธรรมะธแมงกันทุกคนเลยอะ โอ้โห
ให้ดูบรรยากาศความสนุกสนานแบบนี้นะครับแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยเรื่องของผู้สูงอายุคือ
ถ้าเขาได้ทำกิจกรรมได้อยู่ร่วมกับเพื่อนในวัยเดียวกัน
ก็จะมีความสุขสุขภาพกายอย่างที่บอกสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพจิตแข็งแรงอายุยืนยาวแน่นอน
เป็นเรื่องที่ดีเราก็ได้รู้แล้วไงว่า เตรียมตัวได้
ถ้าเกิดวันหนึ่งเราเป็นผู้สูงอายุเราควรทำยังไง
ถูกต้องเราเตรียมตัวกันไว้นะคะเราจะได้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวกันไปนะคะ